แรงงานสมรฉันทำไฮโลคุณผู้ชมตั้งวงไฮโล

เพราะว่าตำรวจไปรวบตัวได้ยกชุดเลยค่ะ
เฉยอยู่เฉยอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีลุงนั่งลง อย่าหนีอย่าหนี อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนี นั่งลง
อย่าหนีอย่าหนีนั่งลงนั่งลง อยู่ไหมไม่อยู่
รวบได้หมดเลย เอาเหรออ๋อพยายามหนีนะแต่ไปไม่รอดอะเด็

ตำรวจเข้าชาร์จตัวได้ไวมากเลยนะคะ ครับ
เป็นผลงานจากตำรวจสภบ้านฉางจังหวัดระยอง
คุณผู้ชมนี่ค่ะนำกำลังปิดล้อมบ้านพักคนงาน
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยพยูนยี่สิบอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
หลังจากที่ตำรวจเองเขามีสายข่าวไง
สืบทราบมาว่าตรงนี้แหละลักลอบเล่นการพนัน
ดูตำรวจสิคะโอ้โหนะคะ
พอจู่โจมเข้าไปแล้วนะคะนักพนันวงแตกค่ะ
พยายามที่จะหนีแต่หนีไม่ได้นะถูกตำรวจเนี่ยล้อมบ้านไว้หมดแล้ว
ตำรวจสามารถจับนักพนันได้ทั้งหมดหกคน

รางวัลเลขท้ายของรางวัลที่หนึ่งเลยนะเนี่ย
พร้อมด้วยของ กลาง นอกจากจับนักพนันได้แล้วของกลาง ยังอุตส่าห์โยงนะปุ้ย
อุปกรณ์การเล่นพนันเงินสดอีกจำนวนหนึ่งนะคะ
ตำรวจไปถามนายคำโพอายุห้าสิบสี่ปีหนึ่งในผู้ต้องหายอมรับ
ผมนี่แหละเป็นเจ้ามือเออนะคะ
นายคำโพบอกว่าตามปกติแล้ววันอาทิตย์เนี่ย
แรงงานกลุ่มนี้เขาเล่นตีพนันไก่ชนกัน
เล่นไก่ชนกันแต่คราวนี้มันหยุดยาว

ว่างค่ะทำกิจกรรมอย่างอื่นดีกว่า
แรงงานสัมพันธ์สังสรรค์ด้วยไฮโลเพื่อฆ่าเวลา
โอ้โห แล้วสุดท้ายเป็นไงคะ รอดไหมไม่รอดค่ะ
เกมหมด เออตำรวจจับทั้งหมดเนี่ย
ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ ครับ ครับ